มาแล้วนะคะสิบฉายาสดร้อนเมื่อวานนี้
โดยสำนักข่าว ยี่สิบสี่ สำนักเขาเคาะฉายาดารามาแล้ว
รักซ้อนไม่ย้อนแล้วจ้า
ก็เกิดขึ้นจากวลีเด็ดของเธอนี่แหละ
เธอบอกว่าไม่ย้อนแล้วจ้า

ตามมาติดกับคุณแม่แอฟทักษะออนค่ะ

แต่ว่าต้องผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่มากมาย
ทั้งข่าวยาร่างแต่ก็ยังทำหน้าที่คุณแม่ได้สุดสตรองเลยนะพลอย

ซึ่งก็มาจากการไลฟ์สุดมาราทอนของเจ้าตัว
ที่เกิดจากอาการป่วยด้วยโรคไบโพล่า
ดิฉันว่าไม่รู้ช่วงนี้ติดตามข่าวอาจจะต้องตั้งฉายาให้คุณการวิภากรเพิ่มด้วยหรือเปล่าเหมือนกันนะคะ

ต่อกันที่สาวขวัญอุสามณีค่ะกับฉายาบาร์บี้มีแต่เรื่องค่ะ
ตลอดทั้งปีของขวัญปีนี้นะคุณตั้งแต่ต้นปีมาเลยปัญหาเรื่องหัวใจ
หรือจะเป็นเรื่องความวุ่นวายเรื่องบ้านรวมไปถึงเรื่องข่าวลือหนึ่งในนางเอกตั้งท้องอีกด้วย

มาต่อกันที่พระเอกรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ
พี่หนุ่มสอนรามของเราได้รับฉายาเหินฟ้าคว้าเมียจ้า
ซึ่งเขาก็โด่งดังมาจากบทเหินฟ้าในละครเรื่องพยองนั่นเองนะคะ
ปั๊บรับโชคประกาศแต่งงานโดยไม่มีข่าวการคบหากันมาก่อนเลย
ก็เลยได้รับฉายานี้ไปครองนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้แหม่ก็มีอยู่หลายสาวเหมือนกันนะ

ท้ายที่สุดก็นี่แหละ ตัวจริง คว้าเมียตัวจริงไปแล้วนะ
ส่วนพระเอกมาแรงแห่งปีอย่างโป๊ปธนวัฒน์ค่ะคว้าฉายาหมื่นขึ้นหม้อไปครองนั่นเอง
แน่นอนว่ามาจากบทบาทพี่หมื่นในละครที่ดังฟีเวอร์ซะเหลือเกินนะคะ
งานอีเวนต์งานโฆษณาติดต่อมามากมาย
หนุ่มคนนี้นี่มาพร้อมกับข่าวเช้าเลยนะความดังมาพร้อมกับข่าวดราม่าเลยนะคะ
หันมาที่คุณแม่แพทย์นับประพากันบ้างดีกว่า
ซึ่งก็มาจากความไม่ชัดเจนในสถานะของเธอกับสามีคุณเบ้นเรสซิ่ง
แล้วก็แน่นอนว่าได้รับกำลังใจจากแฟนๆอย่างล้นหลามนั่นเองนะคะ
ต่อกันที่คนนี้เกือบจะเป็นคุณพ่อซะแล้วค่ะกัปตันชลทร
ฉายามาคุณพ่อท้องลม
ไม่มีอะไรในท้อง
ก็นั่นแหละค่ะมาจากข่าวดังเมื่อกลางปีกับสาวเน็ตไอดอลมิ้งโป๊ะแตก
โกหกว่าท้องเพราะว่ารักมากนั่นเองค่ะ
เออมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่าต้องยกปีนี้ให้เป็นปีทองของเธอเลยนะคะ
สำหรับเบลล่ารานีต้องบอกว่าปีนี้เธอฮอตมาก
จริงนะคุณนับโฆษณาปีนี้ของเบลล่านับนิ้วไม่พอนะ

ทั้งมีงานโฆษณาเยอะแยะมากมายจริง
ใช่ค่ะไปตบท้ายกันที่ซุปตาสาวอ้ำพัชราภากันบ้างค่ะ
แม้ว่าอายุอนามจะถึงหลักสี่เข้าไปแล้ว
แต่ความแซ่บในตัวคุณแม่อ้ำไม่ลดน้อยลงเลยค่ะ
ได้รับฉายาว่าแซ่บบนคานผ่านหลักสี่
เออหัวสุดนะคุณสี่สิบยังแจ๋วสี่สิบได้ขนาดนี้ดิฉันยอมสี่สิบค่ะ
จริง คือพี่อ้ำ เนี่ยหน้าตาสวยแบบไม่เปลี่ยนแปลง สวยมาก
เวลาทำอะไรชีไม่ได้จะบอกว่าชีขึ้นหลักสี่แล้วก็ยังดูหน้าชีสิ

หลักสามหลักสองไปดูคุณแม่หน่อยเขาหลักสี่แล้วหน้าเขายังเด้งดึงดังขนาดนี้เลย
ก็เชื่อว่าดาราแต่ละคนที่ได้รับฉายากันมานะคะ
ก็อยู่ในกระแสสังคมออนไลน์สังคมในวงการบันเทิงเนี่ย
คนติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชอบรวมไปถึงกระแสข่าวต่าง
ก็เป็นกำลังใจให้เดินหน้าผ่านไปเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยก็ว่ากันอีกทีแล้วกันนะคะ

ก็เป็นลักษณะเชิงหยิกแกมหยอกนะคะ
เพราะว่าพวกพี่เนี่ยยังอยู่ในกระแสยังอยู่ในความสนใจของพวกเรา
ก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านี่แหละเนาะ